ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
สามารถที่จะค้นหาแล้วก็พบชาวบ้าน
ชาวบ้านป่ามะกรูดที่จังหวัดพิศนุโลกสี่คน
แล้วก็สุนัขอีกสามตัวหากันเจอแล้วนะครับ

เข้าไปหาของป่าตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม ค่ะ
นี่ฮะเฮลิคอปเตอร์ของทหาร
นะที่ขึ้นไปตามหาเนี่ยเขาเห็นควันไฟจากพื้นที่ป่าลึกเข้าไปด้านในอีก
เอาฮอบินเข้าไปดูแล้วมีเครื่องขยายเสียงไปด้วย ค่ะ
ก็ถามว่าใช่ไหมใช่ไหม เนี่ย
ถ้าใช่เนี่ยถอดเสื้อแล้วโบกให้ดูหน่อยอ่าใช่จริงจริงนะฮะโอ้โห
อยู่กันกี่คน ได้ไหมขอชื่อผมเห็นหน่อย
ใช่ไหมใช่ไหม
เร็ว
พี่อยู่ตรงนั้น
ครับพี่อย่าไปไหนอยู่ที่เดิม

หน่อยเดิน
น้องจะหนีไปไหนนะเดี๋ยวเขาเอาเครื่องมารับน้อง อยู่ที่เก่านะครับน้อง
นี่ฮะโอ้โหเป็นวินาทีที่แบบว่าทหารยังดีใจเหมือนครอบครัวของผู้
สูญหายเลยอะ คืออารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันเหมือนเหมือนกับตอน
ที่ผู้ว่านโรงศักดิ์อดีตผู้ว่าเชียงรายออกมาบอกแล้วว่า
เจอทีมหมูป่าแล้วนะถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตอนนั้นน่ะ
นี่หามาสี่วันสี่คืน คือต้องบอกว่าทีมค้นหาเนี่ย
เขาต้องเข้าไปตั้งแคมป์นอนในป่าเลยนะคะเพื่อที่จะได้ค้นหาได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วเขาหากันไม่หยุดมาตลอดเนี่ยสี่วันสี่คืนอะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เจอจุดนะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็เจอจริงทั้งสี่ชาวบ้านที่หายตัวไปนะ
อยู่ในป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่พิศนุโลกแต่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวถ้าภาพกลับไปได้แล้วจะหยุดให้ดูเนี่ยนะ คือ เรายังไม่สามารถลงไปรับเขาได้
ใช่ค่ะ ก็ได้แต่บอกว่าให้อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนไม่ต้องไปไหนแล้ว
แล้วก็จุดไฟเอาไว้ ทำเป็นสัญญาณเอาไว้ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารับ
ใช่ค่ะนี่นี่เราวงให้ดูเห็นกลุ่มควันไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะ
คือเฮลิคอปเตอร์ตอนที่เขาขึ้นไปเนี่ยเขาไม่สามารถจะเอียงแล้วก็ไปให้เห็นได้มากกว่านั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าทหารเนี่ยเขาเห็นคนที่เขาอยู่บนฮอเขามองลงไปเขาเห็น
ค่ะ แต่มุมการถ่ายด้วยคลิปจากบนฮอ เขาไม่ไม่สะดวกที่จะลงไปขนาดนั้น มันไม่สะดวก
แต่ว่าเนี่ยคลิปนี้จะเห็นเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปรับ
คุณอรัชพรไปรับค่ะมีการโยนพวกน้ำอาหารต่างลงไปให้ประทังชีวิตแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนที่เข้าป่ามาเนี่ยตอนเช้าสิบสองพฤษภาคมเนี่ย
มาหาของป่ามาเก็บเห็ดเนี่ยเขามีข้าวกันมาคนละคนละกล่อง
แล้วก็น้ำน้ำดื่มขวดนึง ใช่กินข้าวไปคนคนละมื้อเองค่ะ
แล้วหลงอยู่ตั้งสี่วันหลายคนเป็นห่วงถามว่าเจอสุนัขไหม
เจอนะเมื่อกี้พี่ทหารบอกว่าเจอสุนัขด้วย ครบสามตัวสี่คนกับสุนัขอีกสามตัว
เจ็ดชีวิตค่ะ เจอครบครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอาฮอไปรับฮะ
เดี๋ยวเขาจะวางผงวางแผนว่าไปลงแบบไหนจะช่วยขึ้นมาแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะเพราะจากสภาพของทั้งสี่คนกับเจ้าน้องหมาอีกสามตัวเนี่ย
คงจะดงจะเดินอะไรต่อกันไม่ไหวแล้ว นี่ไกลมาเกือบสิบกิโลนะ ต้องอิดโรยมากแน่แน่
ใช่ค่ะถึงบอกว่าอยู่นอกเส้นทางค้นหาเลยเหมือนไปคนละทางเลย
ไกลมาจากจุดที่เข้ามาเนี่ยสิบกิโลได้โอ้โหไม่รู้มากันยังไง
ก็คงจะหลงไปเรื่อยเรื่อยอะค่ะ คือวันแรกเนี่ยที่หาทางออกมาไม่เจอแล้วเนี่ย
มีลูกสาวของหนึ่งในสี่ผู้ที่ศูนย์หายเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยโทรกลับมา
ค่ะ โทรมาบอกว่าหลงป่าแล้วล่ะ อ่า อืม
ก็รู้แค่นั้นแหละว่าว่าหลงป่าแล้ว
เบิดอะไรก็หมดกันแล้วเนี่ยฮะ โอ้โหเห็นไหม
นี่ฮะแม่เรายังดีใจไปด้วย ใช่ค่ะคือเอาซะทุกคนที่แบบคอยลุ้นคอยช่วยกันติดตามคือหายเหนื่อยเลยค่ะ
เออก็เอานะคืนนี้ อดทนอีกนิดนึง มีข้าวมีน้ำกินแล้ว อ่าอีกคืนเดียว
อีกคืนเดียวพรุ่งนี้ได้กลับมานอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันเดี๋ยวไปช่วยแล้วนะ เออ
ชาวบ้านที่พลัดหลงป่าทั้งสี่คนนะครับทุกผู้ชมครับชาวบ้านป่ามะกรูดที่พิศนุโลกเนี่ย
ชาวบ้านสี่คนกับสุนัขอีกสามตัวนะครับ ไปหาของป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะ
ทั้งสี่คนนี้นะครับมีนายวิโรธชัยชนะอายุสี่สิบห้า
นางแดงชัยชนะอายุสี่สิบห้านี่เขาเป็นสามีภรรยากันนะครับอ่า
มีนางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์อายุสี่สิบเจ็ดแล้วก็มีเด็กคนนึง
นะเด็กชายปัญญาน้อยอินอายุสิบสี่ปีอืมโอ้ย
ช่วยกันดูแลอยู่นะคะ ครับแล้วก็มีสุนัขอีกสามตัวนะครับ
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลวังนกแอ่น
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกเข้าไปหาของป่าเนี่ยนะ
อันนี้กราฟิกนะหน้าตาจริงไม่ใช่แบบนี้นะ
หน้าตามันยังใช่อย่างนี้นะ อันนี้กราฟิกให้ดูเฉยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอมันจะจะให้ดู เดี๋ยวเอารูปให้ดู
เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ท่านผู้ชมมาดูว่าไอ้สามตัวนี้หน้าตามันจะเป็นยังไง
ค่ะ มันอาจจะบอกว่าผมหล่อกว่านี้อีกพี่
ทำไมคุณพี่อรัชพรเอาผมมานี่ผมหล่อกว่านี้ตั้งเยอะ
ตัวขวาเนี่ยเหมือนจากไปแล้วเลยสีดำขนาดเนี้ย นี่นะสามตัวด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปเมื่อสิบสองพฤษภาคมนะครับคือบ่ายวันนี้
ตอนที่เขาค้นหากันเนี่ยก็ค้นหาเหมือนทุกวันนี่แหละ
มีชุดเดินเท้ามีชุดเฮลิคอปเตอร์นะทางด้านล่างกับด้านบนเนี่ย
หากันแบบนี้นะครับแต่มีรายงานว่าไปเจอกลุ่มควันไฟจากจุดที่เขาเรียกว่าจุดป่าคุ้มโป่ง
ค่ะอยู่ใกล้กับคลองปอยน้อยอ่าเขาก็บินไปสำรวจกันนี่ฮะนะฮะ
เขาก็ไปอย่างนี้นะครับแล้วที่ไปเนี่ยก็มีนายบุญส่งคุณชัยพี่ชายของ นางแดงกับนางทองรัฐเนี่ยไปด้วย
ค่ะ นะฮะ รอบแรกที่บินสำรวจเนี่ยเจอกลุ่มควันไฟจริงนะครับอ่า
ตามที่ได้รับแจ้งนะ เจ้าหน้าที่ก็บินไปดูเป็นรอบที่สอง
แล้วก็ยืนยันว่าเออเจอจริงทั้งสี่คนแล้วก็สุนัขสามตัว
แล้วทั้งสี่คนเนี่ยที่ส่งสัญญาณไปจากเครื่องขยายเสียงของเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะตอบสนองได้หมด บอกให้ถอดเสื้อแล้วก็โบกมือเป็นสัญลักษณ์ให้หน่อย
อันนี้เขาก็ทำได้บอกให้โบกไม้โบกมือหน่อย
ข้างล่างเขาก็โบกมือตอบรับ อ่านะอ่า เขาทำตาม
เรียกชื่อน้องโบ๊ทอ่าน้องโบ๊ทโบกมือให้พี่หน่อยอ่า
น้องโบ๊ทนะเด็กชายวัยสิบสี่ปีอะนะเด็กชายปัญญาค่ะ
น้องโบ๊ทก็โบกมือนี่แสดงว่ายังพอที่จะแข็งแรงดีอยู่
อ่านะฮะก็อาจจะหาน้ำหาท่าหาของป่าอะไรได้อยู่พอสมควร
ช่วงเวลาที่อยู่สามวันสามคืนเนี่ยเข้าวันที่สี่แล้วนี่นะ
ตลอดทั้งวันเนี่ยวันนี้วันที่หกนะวันที่หกแล้วนะ
ท่านผู้ชมครับวันที่หกแล้วเขาไปตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม
ใช่ไหมห้าหกวันแล้ว หลงป่ากันอยู่นะครับ
ทางกองอำนวยการค้นหาผู้สูญหายทั้งสี่คนแล้วก็สุนัขสามตัวเนี่ย
เขาตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่ามะกรูดตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
เขาก็วางแผนกันมาวันนี้ก็วางแผนตั้งแต่เช้านะครับ
หากันอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ก็ส่งทีมค้นหาไปหลายชุด
กระจายกำลังค้นหาทั่วบริเวณรัศมีสิบตารางกิโลเมตรมีชุดที่ค้างคืนในป่าด้วย
ค่ะนะแล้วเช้าวันนี้ก็ออกหากันอีกช่วงบ่ายมีคนแจ้งมาว่าเจอกลุ่มควันไฟ
เป็นลักษณะเหมือนไฟไหม้บริเวณต้นไม้ คาดว่าจะเพิ่งไหม้ด้วย
น่าจะไม่เกินแบบสี่สิบแปดชั่วโมงด้วยอยู่แถวป่าคุ้มโป่ง
ใกล้กับคลองปอยน้อย ห่างจากจุดกองอำนวยการประมาณเก้ากิโลเมตร
อ่าชุดค้นหาก็ไปเลยนะฮะชุดค้นหาเนี่ยนำโดยท่านพลตรีจาตุรงค์เชื้อคำฟู
ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามและพลตรีทวีศักดิ์วงทวีทรัพย์
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบเก้านี่นะฮะจุดนี้นะครับ
กองอำนวยการกับจุดที่เขาบอกว่ามีไฟไหม้ลักษณะควันไฟป่า
ที่เกิดขึ้นห่าง เก้าจุดห้า กิโลเมตรประมาณนี้
เขาก็ไปกันนะครับเฮลิคอปเตอร์ก็ไปนะฮะ
เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจนะครับไปพร้อมกับอ่า
ญาติที่เขาขึ้นไปด้วยนะครับก็ไปเจอจริงจริงนะครับ
แต่ว่าจุดที่เจอเนี่ยมันก็จะห่างออกจากจุดเดิมที่เคยหาไปอีก
กิโลเมตรกว่า นะอ่านี่ฮะ จุดเนี้ยก็ ค่ะ
นายบุญส่งที่เขาไปด้วยกับเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ตำรวจเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าใช่แน่เขาเชื่อว่าจุดนี้ น้องสาวแล้วก็เพื่อนที่ไปหาของป่าด้วยกัน
แล้วก็หลานชายของเขาเนี่ยต้องอยู่แน่ ทีมค้นหาทีแรก
คิดว่าจุดนี้ใช่แล้วเขาบินกลับมาก่อนค่ะ
บินกลับมากองอำนวยการมาหารือมาเปรียบเทียบแผนที่มาเตรียมความพร้อมก่อน
แล้วก็ไปอีกรอบนึงเนี่ยทีแรกไปเครื่องอ่าฮอของตำรวจค่ะ
รอบหลังเนี่ยไปเฮลิคอปเตอร์ของทหารของกองทัพภาคที่สามเพราะว่ามีเครื่องขยายเสียง
อันนี้สำคัญเลยจะได้สื่อสารกันได้ รอบเนี้ยฮะที่ทหารเข้ามาเนี่ย
รอบนี้ นายบุญส่งญาติก็มาด้วย จะได้ช่วยดูอะไรพวกนี้นะครับ
พื้นที่ป่าต่างนะครับแล้วก็เจออย่างที่ท่านเห็นนะครับ
วินาทีที่เจอก็โอ้โหนี่นะ คือทุกคนเนี่ยบนฮอเนี่ยดีใจกันทั้งลำ
ดีใจมากอ่าถ้ากระโดดเฮได้กระโดดแล้ว แต่กระโดดไม่ได้นะคะ
อันตรายมาก ใช่แต่ว่านายบุญส่งนี่โอ้โหถึงขั้นปลดล็อกเข็มขัด
จะกระโดดไปหาน้อง ขนาดนั้นเลยไม่ได้นะอันตราย
เจ้าหน้าที่ต้องดึงเอาไว้บอกใจเย็นใจเย็น คือดีใจแหละเข้าใจ
ใช่คืออาจจะมองเหมือนกับมองลงไปอย่างนี้อยู่กันแค่นี้
มันใกล้นิดเดียวไงคือมองด้วยสายตาคิดว่าแบบเนี่ยกระโดดลงไปก็จะถึงเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่งที่ไปด้วยเสื้อฟ้าที่นั่งอยู่แล้วก็ขอเครื่องขยายเสียงไปคุยด้วย
อ่าเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็ส่งให้คุยอยู่แป๊บนึงอะ
มันดูเหมือนแค่เนี้ย อื้อหือ มันดูเหมือนกระโดดลงไปได้อะ
จริงจริงมันไม่ได้นะคะคือแกเป็นห่วงแหละ อรัชพร ลงไปกระโดดลงไปแบบ
มีร่มชูชีพยังไม่กล้าเลยค่ะเอาจริงจริง คือเราไม่รู้ไงด้วยด้วยสภาพแบบ ครับ
ป่ามันมันเป็นต้นไม้สูงเยอะมากน้อยแค่ไหนนึกออกไหมคะลงไปมันอันตราย
ช่วยแล้วก็ส่งเครื่องขยายเสียงให้คุยเอาเป็นว่าก็เจอกันเรียบร้อยนะครับอ่า
รู้จุดแล้วนะครับก็มาบอกข่าวดีกับบรรดายาดพี่น้องที่รออยู่ที่จุดกองอำนวยการนะครับ
แล้วสัญญาณที่เห็นก็คือทุกคนเนี่ยยังปลอดภัยดีอืมอ่านะฮะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่บาดเจ็บอะไรนะครับอ่าพอไปถึงกองอำนวยการพอฮอลงฮะ
ก็รีบวิ่งไปแจ้งข่าวดีกันทุกคนก็ยิ่งสวมกอดกันด้วยความดีใจครับทุกผู้ชมครับ
จะมีร่องน้ำอยู่นั่นน่ะขนาดตรงนั้นน่ะให้ลุกยืนแล้วก็ถอดเสื้อออกมาโบกมือหน่อยให้คนนั้นคนนี้ไหมให้วิโรจน์ไหมครับ เขาก็
ส่วนที่หน่วยงานและท่านประชาชนที่มีปัจจัยมามีข้าวมีน้ำมา ช่วยจุนเจือนะครับ

ทิ้งกันครับ นี่ฮะ
ลุงบุญส่งนะฮะมีน้องสาวกับหลานชายอยู่
นะก็รู้จุดด้วยแหละแกคนแถวนี้นะครับก็
ฮอกับเจ้าหน้าที่ไปช่วยหาจะได้ชี้จุดได้ถูก
แต่ภารกิจยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรารู้แน่ชัดแล้ว
ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันยังปลอดภัยกันดีนะครับ
ภารกิจที่สำคัญก็คือวันพรุ่งนี้เช้ายังมีต่อ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะวางแผนในการที่จะไปช่วยทั้งสี่คนกับสุนัขสามตัวออกมาจากพื้นที่ป่า
นี่นะฮะทั้งสี่คนนี้นะครับนะผู้ใหญ่สามกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่ง
จะไปรับทั้งสี่คนกับสุนัขสามตัวออกมานะครับก็จะไปที่จุดที่พบกันในวันนี้
ก็จะพาไปโรงพยาบาลทันทีนะฮะ เขาก็ต้องไปเตรียมแผนในการที่จะหาจุดฮอลงในพื้นที่ของโรงพยาบาลอีก
หรือว่าจะเอามาที่กองอำนวยการก่อนแล้วก็ขึ้นรถโรงพยาบาลไปเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังวางแผนกันอยู่นะสำหรับคืนนี้นะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ มีการส่งทีมหน่วยรบพิเศษเจ็ดนายพร้อมกับเสบียงอาหาร
เพื่อที่จะไปดูเรื่องการช่วยเหลือเบื้องต้น ในการนำออกจากพื้นที่ป่าในวันพรุ่งนี้เช้านะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวแล้วคืนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ
หน่วยรบพิเศษเจ็ดนายพร้อมกับเสบียงโรยตัวไปในจุดที่เจอแล้ว
คืนนี้ไปอยู่ด้วย ถูกต้อง ไปอยู่เป็นเพื่อนเลย

เดี๋ยวเกิดบางทีกลางคืนแล้วกลัวใช่ไหมมืดอะไรขึ้นมาแล้วแบบบางที
ไปอยู่ในที่แบบปลอดภัยอะไรยังไงอีก
ใช่เผื่อแบบเราอยู่ตรงนี้เจอไอ้นั่นไอ้นี่หรือว่ายังไงต้องเราเคลื่อนอีกหน่อยนึงดีไหม

นี่ฮะพรุ่งนี้เช้าจะได้เจอกันแน่นะครับ
ทีมแพทย์ประจำหน่วยค้นหาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมในการให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการรับตัวผู้ที่ติดค้างในป่าสี่วันไว้เรียบร้อยแล้ว

นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าทั้งสี่คนเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่า
ตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม กินข้าวไปมื้อเดียวแล้วก็มีแค่น้ำดื่ม
คนละขวดเนี่ยนะฮะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวันนี้วันที่หกนี่นะฮะ ท่านผู้
ชมครับก็ต้องเตรียมไว้หมดนะทั้งน้ำเกลือยาเกลือแร่น้ำตาล
อาหารเหลวนะที่จะ ให้ในการช่วยเหลือนะครับเพราะว่า ทั้งหมด
เนี่ยอาจจะ มีระบบย่อยจากการที่ติดค้างอยู่ในป่าหลายวัน
หลายคืนเนี่ยพวกนี้ อาจจะต้องให้ของเหลวลักษณะผ่านเส้น
เลือดไปก่อนผ่านน้ำเกลืออะไรพวกเนี้ยนะครับอ่าแล้วปกติแล้วเนี่ย
ตามข้อมูลของหลักการแพทย์มนุษย์สามารถขาดน้ำได้เจ็ดวัน ขาด
อาหารได้สามสิบวันถ้าหากเกินกำหนดขั้นต้นก็อาจจะมีอาการอ่อน
เพลียหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าเจอแล้ว
ใช่ค่ะก็รอแค่ว่าพรุ่งนี้พาออกมานะคะก็จะได้ออกมาเจอ
กับครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านที่หลายคนเนี่ยเอาใจช่วยในการ
ที่จะตามหาด้วย ซึ่งเราตามให้ท่านต่อแน่นอน ท่านไม่ต้อง ใช่ค่ะ
กลัวอยู่กับเรานี่แหละ หลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าเจ้าหมาสามตัว
นั้นจังเลยว่าหน้าตาจริงมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวเอามาเปรียบ
เทียบกับที่คุณอรัชพรเอามาให้ดูวันนี้นะ เป็นดิฉันที่เอามาให้
ถ้ามันหล่อมันสวยกว่านี่นะ อ่ามัน ต้องไปขอโทษมันใช่ไหม